มนตรีค่ะก็เป็นอีกหนึ่งตัวแสดงตัวละครนะ
ได้มีโอกาสแสดงร่วมกับณเดชน์กับแมทพิรณีในละครฟอร์มยักษ์วิกพระรามสี่ที่ฉายอยู่ตอนนี้
แล้วก็ถูกจับตามองมากเรื่องของเรตติ้งด้วย
แถมด้วยกระแสวิจารณ์แง่ลบที่บอกว่าโอ๊ยละครเรื่องนี้ดูไม่ปังตามคาดเอาไว้เลย
ซึ่งอาปูเองก็บอกว่าเฮ้ยไม่ปฏิเสธนะว่าเรตติ้งเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทุกคนเขาจับตามอง
แต่ส่วนตัวแล้วอาปุ๊บอกว่าแค่อยากให้คนดูมีความสุขจากการดูละครเท่านั้นค่ะ
เท่าที่ดูก็สนุกดีก็สนุกดีแล้วมีความสุขมากแล้ว
เราดูที่คนเราทำงานแล้วเรามีความสุขเรารักการทำงานมาก
เพราะฉะนั้นมันจะออกมายังไงเราก็ไม่ได้รู้สึกไม่รู้สึกผิดหวัง
เพราะว่าเราได้ทำมันเต็มที่แล้วมันไม่ได้หมายความว่าจะต้องการเรตติ้ง
เพื่อจะให้เราฟ่องฟูเลยแต่ไม่ใช่อยากให้เขาดูเยอะเขาจะได้มีความสุขเยอะ
เราแค่หวังว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ละครของเราออกไปเนี่ยคนที่ดูขอให้เขามีความสุขเถอะ